ร้องได้ให้ล้านรวมพลคนช้ำ
ขอต้อนรับป้าลำยองแม่ค้าขายปลา

แม่สุดยอดจริง

นั่นแค่
อยากจะร้องมากเลยเพลงนี้

จะเล่นหรือจะหยุดครับ
เย็นๆ
ร้องได้ให้ล้าน